ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนยังคงพูดถึงกันอยู่ค่ะ
คุยกันอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับกรณีที่มีผู้หญิงถูกสามีราดน้ำกรด
แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลพระรามสอง
แต่ว่าด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่แหละมีการเปลี่ยน
มีการย้ายโรงพยาบาลไปที่บางมด แล้วคนเขาก็กังขากันว่า ทำไมถึง อืม
ไม่รักษา อาการเขาก็ฉุกเฉิน แล้วจะยังไงสุดท้ายคนไข้คนนี้ก็เสียชีวิต วันนี้นะคะคุณสุภาพคลี่ขจายจะพูดคุยกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ซึ่งเป็นหนึ่งบุคคลสำคัญเลยที่ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ด้วยติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ ครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ข่าวคุณช่อลัดดาสุภาพสตรีที่เสียชีวิตที่คุณมิ้นเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่
ข่าวนี้ได้ปลุกให้คนไทยตื่นขึ้นมารับรู้ว่า ถ้าเรา

ฉุกเฉิน เราจะมีสิทธิ์ แวะเข้าไปโรงพยาบาลที่ไหนก่อนก็ได้
ไม่ว่าโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนหรูๆแพงๆเข้าไปได้ทั้งนั้น
เจ็ดสิบสองชั่วโมง โรงพยาบาลนั้นต้องดูแลรักษาอย่างเต็มที่เพื่อช่วยชีวิตเอาไว้ก่อน
ไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน เพราะเขาจะตามไปเบิกเอากับกองทุน ที่สังกัดสามกองทุน
ฉะนั้น ถ้าการวินิจฉัยว่าป่วยวิกฤตฉุกเฉิน ไม่มีปัญหา
แต่ปัญหามันตรงที่ว่า คำว่าวิกฤตฉุกเฉินวินิจฉัยอาจจะไม่เหมือนกัน
กรณีของผู้หญิงคนนี้ โรงพยาบาลออกมาแถลง
ซึ่งเป็นคำแถลงที่ไม่มีใครคัดค้านได้เพราะว่า
คุณช่อลัดดาเสียชีวิตไปก่อนแล้วแถลงว่า เดินมาเองได้
ลุกจากเตียงไปล้างหน้าเองได้พูดจาได้
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่เข้าข่ายวิกฤตฉุกเฉิน ก็เลย
ไม่รู้ยังไงล่ะครับถ้าคุณช่อลัดดารู้ว่า
เธออยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลพระรามสองได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
เราเชื่อว่าเธอไม่ต้องตะเกียกตะกายไปโรงพยาบาลพระรามสอง
ฉะนั้นประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่สำคัญในการสืบสวนว่า โรงพยาบาล ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หรือยัง
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมไปที่กระทรวงสาธารณสุข
ไปพบผู้บริหารรองอธิบดีกระทรวงกรมที่เกี่ยวข้องนี่แหละ แล้วพรุ่งนี้ก็มีคิวจะลงพื้นที่
ไปที่โรงพยาบาลพระรามสองเพราะ มันมีข้อพิรุธอื่นๆอีกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตัวอาคาร
เรื่องนี้ จะไปยังไงต่อคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
อยู่ในสายกับผมตอนนี้สวัสดีคุณอัจฉริยะครับ

ประเด็นที่ไปพบ อธิบดีและรองอธิบดีออกมารับเมื่อวานเนี่ย
ที่ยื่นไปให้ตรวจสอบเนี่ย ตรวจสอบประเด็นไหน
ก็คือร้องอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ
ให้ตรวจโรงพยาบาลแห่งนี้ครับว่า ตามพรบสถานพยาบาลนะครับว่า
ตรงตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขหรือไม่
นะครับ ครับ แล้วก็ร้องนายกแพทยสภาให้ดำเนินการกับ
ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมก็คือคุณหมอ
ครับ ก็ไปร้องที่นายกนะครับสภาการพยาบาล ให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของพยาบาล ครับ
นะครับที่เป็นคนวินิจฉัยแทนคุณหมอ
ประเด็นที่โรงพยาบาลเขาด่าหน้าออกมาแถลง
เหมือนกับบอกว่าเขาไม่ได้บกพร่องนะ
เพราะว่าคุณช่อลัดดาเนี่ยมาถึงก็ยังเดินมาเองได้
แล้วก็ยังเดินไปล้างหน้าล้างตาเองได้
แล้วก็พูดจาตอบโต้เองได้ฉะนั้นไม่เข้าข่าย
ข้อที่เป็นที่บ่งบอกว่าวิกฤต
อันนี้คุณอัจฉริยะคิดว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
ผลการสอบสวนเนี่ยมันจะทำให้ให้ออกมาเป็นยังไง
ก็คืออย่างแรกก่อน เมื่อคุณช่อลัดดาไปที่โรงพยาบาล
นะครับตรงนี้พระรามสองเนี่ยนะครับ
ในขณะที่คุณชะลดาไปให้คุณหมอตรวจสอบตรวจนะครับรักษาเนี่ย

มีหมอจริงไหมจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าในขณะเกิดเหตุไม่มีคุณหมอ

ไม่มีคุณหมอแน่นอนเพราะว่ามีเฉพาะพยาบาล
เราเองก็ได้มีการสอบเชิงลึกของพยาบาลนะครับข้างใน
พบว่าในขณะนั้นไม่มีคุณหมอแน่นอนไม่ได้มีไม่ได้มีการรักษาคุณช่อ ลัดดาแน่นอนอืม
แต่เป็นการทำแผลโดยพยาบาลนะครับ

ทีนี้ถ้าพยาบาลเขาอ้างว่า
คุณช่อลัดดาก็ตอบไม่ได้ว่าโดนอะไรมาคิดว่าโดนน้ำร้อน
ฉะนั้นถ้าโดนน้ำร้อนเนี่ยเอ๊ะก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรมาก
เขาก็จะไปโรงพยาบาลที่เขารักษาประจำอยู่ก็
ก็ไม่น่ามีปัญหาอันนี้เขาจะอ้างได้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะว่าพยาบาลไม่ใช่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับ
ดังนั้นเนี่ยพยาบาลไม่มีสิทธิ์ที่จะวินิจฉัยโรคครับ
พยาบาลต้องทำภายใต้การควบคุมดูแลของหมออยู่แล้วครับ
ย้วยไปตั้งแต่ก่อนถึงโรงพยาบาลแล้ว

คือคุณช่อลัดดานะครับโดนน้ำกรดไม่ใช่โดนน้ำร้อนนะครับคำกล่าว
อ้างเป็นคำกล่าวอ้างของโรงพยาบาลฝ่ายเดียว
ไปแล้วจะพูดยังไงก็ได้นะครับแต่ประเด็นคือเมื่อคนไข้รายเนี้ย
ไปอยู่ในมือของของโรงพยาบาลคุณ หากคุณมีคุณหมอจริง
คุณหมอสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วว่าอันไหนคือน้ำร้อนอันไหนคือน้ำกรดอยู่แล้วนะครับ แต่ อ๋ออ๋อฮะ
แต่เนื่องจากว่าไม่มีคุณหมอ จึงมีการให้พยาบาลเป็นผู้วินิจฉัยแทน นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือมีการกล่าวอ้างถึงที่ปรึกษาโรงพยาบาลที่เป็นหมอ
ว่าได้มีการรายงานไปยังที่ปรึกษาที่เป็นหมอ
ถ้าหากว่าในขณะนั้นมีคุณหมอจริงทำไมคุณจะต้องรายงานไปที่ที่ปรึกษาที่เป็นคุณหมอล่ะ
เออ เออฮะ ทางไลน์ ถูกไหมครับแล้วก็ยัง มีการสั่งการทางไลน์
ผมถามว่าการรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งนี้ตกลงคุณหมอคุณเนี่ยรักษาคนไข้เนี่ยโดยทางไลน์เหรอครับผมถามหน่อย ฮ่าฮ่า ฮ่า ใช่ไหมฮะ
อันนี้ ครับ และประเด็นต่อมาคือ เมื่อเมื่อคุณเห็นสภาพของ นะครับ คุณช่อลัดดาเนี่ย อาการหนักแล้ว
คุณกลับให้เด็กเนี่ยอายุสิบสองขวบเนี่ยนะครับ นั่งแท็กซี่ไปที่โรงพยาบาลบางมดอ้างว่ามีบัตรประกันสังคม
ทั้งทั้งที่รถพยาบาลของคุณเนี่ยจอดสองคัน ถ้าหากคุณบอกว่าคุณได้มีการประสานไปยังโรงพยาบาลมดบางมดนะครับ ที่มีประกันสังคมจริง ฮะ
โรงพยาบาลแถลงว่า

สองคุณช่อลัดดากับลูกเนี่ย

บอกว่ามีเงินอยู่สามสิบบาท
ทางโน้นเขาเติมมาอีกสี่สิบบาท

เป็นน้ำใจไมตรีแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ

และที่สำคัญคือในขณะที่คุณมาส่ง

คุณใช้วิธีคือหามหัวหามท้ายนะครับ ซึ่งในขณะนั้นนะคุณช่อลัดดาอาการหนักแล้วนะครับ อืมฮะ
ซึ่งถามว่ามันเหมาะสมหรือไม่ถ้าหากว่าคุณบอกว่าคุณบริการเนี่ยนะครับไม่เข้าข่ายเจ็ดสิบสองชั่วโมงยูเซฟนะครับ ฮะ
คุณก็ต้องเอารถพยาบาลเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลบางมดใช่ไหมครับ
แต่คุณกลับให้นั่งแท็กซี่ไปกับเด็กสองคน ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันเหมือนเอาคนไปตายไหม
ฉะนั้น คุณคุณสุภาพรู้ไหมครับว่าพอไปถึงโรงพยาบาลบางมดเกิดอะไรขึ้น คุณ ฮะ
ฉะนั้นสิ่งที่คุณอัจฉริยะกำลังจะบอกหนึ่งคุณไม่มีหมอผิดละสอง
ในการส่งต่อคนไข้เนี่ยก็ผิดแล้วปล่อยให้คนไข้ไปสภาพอย่างนั้นเนี่ย
จะมาอ้างว่าคนไข้มีความประสงค์จะไปเองคนไข้ในอยู่สภาพที่ยังเดินได้อยู่
อันนี้พิสูจน์ไม่ได้เพราะคนไข้ตายไปแล้ว
มีวงจรปิดมีวงจรปิดอยู่ครับ
มีไหมมีไหม ฮะ มีครับมีวงจรปิดครับ
คือตอนนี้คนเขาเกรงว่าพอถึงกระบวนการสอบสวนเนี่ยกระทรวง
กระทรวงจะผลออกมาสอบว่า เขาได้ทำตามหน้าที่แล้วไม่ไม่มีความบกพร่อง
แล้วมันจะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมกับคนตายเขา

คือผมเรียนตรงว่า วันนี้เราไม่ค่อยเชื่อการทำหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขเท่าไหร่
แล้วก็การลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะครับคณะกรรมการเนี่ย
ตัวแทนของผู้เสียหายไปร่วม เป็นสักขีพยานถูกไหมครับ ดังนั้นตรง นี้ เราจึงไม่มั่นใจ อืม อืมอืมอืมอืม
ฮะ ครับ
ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่มีสื่อมวลชนมีมีทุกอย่าง
มีทั้งตัวแทนผู้เสียหายนะครับมีทุกหน่วยงาน
ไปร่วมกันตรวจโรงพยาบาลแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ

คือคนที่มีบอกว่าเป็นหมอนะครับ
เขาบอกว่าเด็กเนี่ยโกหกนะครับพูดไม่จริงเนี่ย

เด็กเนี่ยเป็นเด็กที่บริสุทธิ์อยู่แล้วอายุเพียงแค่สิบสองขวบ
ดังนั้นเราเชื่อเด็กเพราะว่าเด็กเนี่ยไม่มีทางโกหกได้อยู่แล้ว
และสิ่งที่สำคัญคือคุณเป็นที่ปรึกษาของโรงพยาบาล
คุณตบโต๊ะ คุณพูดจาโดยไม่ให้เกียรติโดยไม่ไม่มีการขอโทษผู้เสียชีวิตเลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราบอกตรงเรารับไม่ได้
รับไม่ได้เอาละครับเรื่องนี้จะต้องตามกันต่อ
วันพรุ่งนี้จะไปตรวจพื้นที่ที่โรงพยาบาลต่อนะฮะ

ผมว่าคน คนเขา เขาตั้งข้อสังเกตเยอะนะว่า เผลอๆพิสูจน์ออกมาแล้วจะไม่ผิด

ต้องรอดูอีกทีนึงนะคะทั้งเรื่องของคำให้การ
เพราะวันนี้ก็ยังไม่ได้ยินคำให้การของคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง